สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้
กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับมาเจอกันในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้
เช่นเคยครับเราจะพาย้อนกลับไปดูนะครับว่า
ตลอด เจ็ด วันที่ผ่านมาโลกของเรารวมถึงในเมืองในของเรา
เผชิญกับภัยทางธรรมชาติอะไรกันบ้าง
แน่นอนครับส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นเรื่องของความแปรปรวนลักษณะอากาศ

ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ต้องเจอกับความแปรปวดลักษณะอากาศอย่างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับ
ท้องฟ้าปิดลมกระโชกแรงเป็นระยะ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ส่งผลทำให้เฮลิคอปเตอร์
บินลำเลียงเสบียงอาหารให้แก่หน่วยทหาร
ร้อยรอเจ็ดหนึ่งสามฐานดอยหัวม้า
ตกกระแทกพื้นขนาดร่อนลงจอดนะครับ
ในพื้นที่อำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องศร
เนื่องจากถูกลมกระโชกแรงทำให้เฮลิคอปเตอร์เสียการทรงตัว

แต่ว่าเคราะห์ดีนะครับว่าไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บรวมไปถึงเสียชีวิต
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
คลื่นลมที่แรงตอนนี้ทำให้จังหวัดจันทบุรีมีการประกาศ
ปิดหาดถึง ห้า พื้นที่ด้วยกัน
ก็ประกอบไปด้วยหาดเจ้าหลาวหาดแหลมเสด็จหาดคุ้งกระเบน
หาดคุ้งวิมารและแหลมสิงห์นะครับ
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวนั้นมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
เจ้าหน้าที่นำทงแดงแล้วก็ป้ายเตือนมาติดห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำตลอดแนวชายหาด
เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นที่เกิดจากการถูกคลื่นซัด

ส่วนเรือประมงขนาดเล็กและขนาดใหญ่
ตอนนี้ก็ต้องงดออกเดินเรือเพื่อที่จะหลบคลื่นนะครับ
จากประเทศไทยของเราไปที่เพื่อนบ้านของเรากันบ้างนะครับ

ก็คือสถานการณ์ไฟป่าที่เกิดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซีย
ล่าสุดตอนนี้เหมือนกับว่าจะเริ่มส่งผล

เพราะว่าตอนนี้เองอินโดนีเซียออกแถลงการถึงสิงคโปร์ว่า
ไม่มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีทางกฎหมาย

ต่อกรณีควันไฟป่าของอินโดนีเซีย
เข้าปกกลุ่มในหลายพื้นที่ในเอเชีย
ตะวันออกเฉียงใต้เมื่อปีที่แล้วจน
บิน โดยสิงคโปร์กล่าวโทษอินโดนีเซียนะครับที่ไม่จัดการกับปัญหาหมอกควันไฟป่าอย่างจริงจังสักทีครับ ไปต่อกันที่สถานการณ์น้ำท่วมที่ประเทศจีนกันบ้างนะครับ เห็นน้ำเชี่ยวกรากแบบนี้ สถานการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณทางตอนใต้ของประเทศจีนนะครับ
หลังจากที่ต้องเจอกับพายุฝนโหมกระหน่ำ

รถยนต์หลายคันถูกพัดไปกับกระแสน้ำ

ต้องปีนมาเกาะอยู่บนหลังคารถร้องขอความช่วยเหลือ

จากสถานการณ์ดังกล่าวมีการประเมินนะครับว่า
ค่าเสียหายที่ต้องจ่ายไปกับเหตุการณ์ในครั้งนี้
มากกว่า เจ็ดจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ

อยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทเลยทีเดียวครับ
ปิดท้ายที่สถานการณ์แผ่นดินไหว

ภาพรวมณขณะนี้ถือว่าปลอดภัยแล้ว
ไม่มีรายงานการเกิดคลื่นยักษ์ซึนามิ

ทำให้ผู้คนที่อยู่ตามอาคารสูงตื่นตกใจเท่านั้น

หรือว่าไม่มีรายงานความเสียหายของอาคารบ้านเรือน
ที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับ
แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น

และคิดเป็นสัดส่วนหนึ่งในห้าของแผ่นดินไหวทั่วโลก
ที่มีขนาดหกขึ้นไปครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ
ภัยทางธรรมชาติต่างที่เกิดขึ้นกับโลกของเรา

ยังคงต้องเฝ้าระวังแล้วก็ต้องตรวจสอบ

ทั้งต่างประเทศแล้วก็ในไทยยังไงก็ดูแล
รักษาสุขภาพรวมถึงระมัดระวังการใช้ชีวิตด้วย
ทั้งหมดนี่คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ